อีกหนึ่งเรื่องที่เข้มข้นเมื่อวานนี้นะครับ
ทางนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ

จากกรณีที่กรกตเป็นผู้ร้องนะฮะ
ร้องให้สารรัฐธรรมนูลตรวจสอบนะครับ
ความเป็นสอสอของนายธนทร

เมื่อวานตุลาการสารรัฐธรรมนูล
บันลังไต่สวนพยานสิบปาก

ก็เอาตัวเองเป็นพยานและปากที่หนึ่ง
ที่เหลือก็ทั้งหมดสิบปาก
ก็มีทั้งคุณแม่นางสมพร

มีทั้งเครือญาติอีกสองคน

มีคนขับรถมีทนายความ

โอ้โหเมื่อวานคนที่ดูนะคุณนะ
คนที่ดูการไต่สวน
ของสารรัฐธรรมนูลต่อนายธนทร

อยู่ในอาการค่อนข้างจะเกร็งเหมือนกัน

โดยนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
นางสมพรมารดาแล้วก็นางระวิพันธ์ภรรยา
ในฐานะพยานในคำร้องให้วินิจฉัยสมาชิก
ภาพความเป็นสอสอของนายธนทรสิ้นสุดลง
ตามรัฐธรรมนูลกรณีถือครองหุ้นบริษัทวีลักษณ์มีเดียจำกัด
ซึ่งประกอบกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชน
เข้ารักษณะต้องห้ามของบุคคลที่จะสมัครสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร

ประกอบด้วยนายธนทรและสมาชิกในครอบครัวรวมห้าคน
พนักงานบริษัทวีลักษณ์สองคนในฐานะพยานในการที่วันที่ไปรับเช็คกันนะฮะ
แล้วก็มีทนายความสองคนที่ทำเรื่องของการโอนหุ้นนี้
รวมถึงคนขับรถหนึ่งคนที่ขับรถพานายธนทรมาจากบุรีรำ
มาถึงกรุงเทพในวันที่ แปด มกราคมปี หกสอง
โดยนายธนทรยืนยันนะครับว่าไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับบริษัทดังกล่าว
เพราะมารดาทำหน้าที่โอนหุ้นให้กับภรรยาของตัวเขาเอง
คือนางระวิพันธ์และภรรยาก็เป็นผู้ดูแล
อีกทั้งบริษัทดังกล่าวได้หยุดดำเนินการธุรกิจไปแล้ว

และตัวเขาเองจำไม่ได้ว่ากำหนดการหาเสียง
หรือการนัดหมายโอนหุ้น

ศาลก็พยายามที่จะซักเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ
แต่นายธนทรบอกจำไม่ได้มันผ่านมาแล้ว
ถ้าศาลท่านมีงานเยอะเหมือนผม
ท่านจะจำได้ไหมว่าท่านนัดอะไรก่อนหลัง

หลังเลือกตั้งผมตอบคำถามผิดแค่ครั้งเดียวเพราะมันจำไม่ได้รายละเอียด
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่โตทั้งๆที่มันไม่มีอะไร

นายธนทรได้กล่าวพาดพิงไปถึงนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
ในบางช่วงบางตอนในสารไต่สวน
เกี่ยวกับความตั้งใจที่เข้ามาทำงานการเมืองของเขา
โดยที่บอกว่าไม่มีข้อกล่าวหาเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน
ส่งผลให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าการพาดพิงถึงบุคคลที่๓
เพื่อให้ตัวเองดูดีเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมนะครับ
เพราะว่าระหว่างการไต่สวนข้อความเต็มนะ
เดี๋ยวหลายคนจะไม่เข้าใจว่านายธนทรพูดอะไรบ้าง
คือนายธนทรพูดว่าผมตั้งใจอย่างจริงจังที่จะทำงานการเมือง
โดยไม่อยากให้มีเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน
อย่างที่นายทักษิณชินวัฒน์โดนมาก่อน

นี่คือคำพูดของนายธนทรพอออกจากศาลเรียบร้อยแล้วนะ
นายธนทรก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้
แล้วคงมานั่งคิดนอนคิดเหมือนกันว่าที่เราไปพูดถึงนายทักษิณชินวัฒน์

เพื่อชี้แจงและขอโทษที่พาดพิงถึงนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีระหว่างการไต่สวน

เมื่อกลับมาฟังสิ่งที่ผมพาดพิงถึงคุณทักษิณในระหว่างการไต่สวนวันนี้
ผมยอมรับว่าตนเองกระทำไม่เหมาะสมที่กล่าวถึงบุคคลที่๓

จึงขออภัยมาณที่นี้ที่ผ่านมาเนี่ยผมมีความพยายามกำจัดนักธุรกิจที่จะมาทำงานการเมือง
เช่นคุณทักษิณผมจึงพยายามจะทำให้ดีกว่าที่กฎหมายกำหนดเพื่อแสดงเจตนาตนเองให้ชัดเจน
นี่คือคำโพสต์ของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ ค่ะ
ส่วนเรื่องของการไต่สวนในกรณีนี้เนี่ยก็ต้องรอว่าศาลจะพิจารณาอย่างไร
เพราะเมื่อวานถือว่าไต่สวนพยานสิบปากเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ก็จะมีการนัดมาฟังคำวินิจฉัยคดีวันพุธที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะคะตอนบ่ายสองโมง